ก็คือ สิบเก้า กันยาคาร์ม็อบมาตามนัดฮะ
จัดกิจกรรมขับรถยนต์ไปชนกับรถถังฮะ
สวมวิญญาณลุงนวมทองไพรวัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากวันรัฐประหารวันนั้นเลย
เหตุการณ์นี้คือลุงนวมทองไพวันในตอนนู้น

ขับรถแท็กซี่ไปชนกับการรัฐประหาร

เมื่อวานนี้ก็เอามาเป็นกิจกรรมเปิดงานนะฮะ
พี่เต้นใช่ไหม พี่เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ ใช่
เปิดเองเลยแล้วใส่ชุดเป็นเป็น

จัดมาค่อนข้างที่จะมันสะใจเหลือเกิน
พอชนเสร็จนี่

พี่เต้นเนี่ยเป็นผู้นำนัดการชุมนุมเฮ้ยตำแหน่งนี้มี
นำนัดการชุมนุมแต่ไม่ใช่ผู้นำการชุมนุม
เพราะการชุมนุมเนี่ยนัดใครไม่ได้แล้วนะฮะ
คือนัดมาเจอกันได้แต่นัดไว้เลิกเลิกเขาไม่เลิก
บางคนเขาไม่ยอมเลิกพี่เต้นจึงได้ตำแหน่งผู้นำนัดการชุมนุม
การชุมนุมก็เริ่มไปนะครับเป็นการจัดคาร์มอบฮะ
เริ่มตั้งแต่อโศกไปที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคาร์มอบเนี่ย ไปตามเส้นทาง
เฉพาะตอนที่ไปรัชดาถนนรัชดามุ่งหน้าพระรามสี่ตรงนี้แหละ
ที่มีเหตุระทึกเกิดขึ้นฮะมีเสียงดังคล้ายกับระเบิดสองตู้

เสียงดังคล้ายกับระเบิดสองตู้ก็ตกโอกตกใจ
ตรงนั้นน่าจะเป็นศูนย์การประชุมแห่งชาติ
ใช สิริกิติ์ พอดีพอดีเลยแล้วพอมาตรวจสอบย้อนหลัง
เฮ้ยมันเหมือนระเบิดเหมือนไม่ใช่ประทัดนะฮะ
มันเหมือนเป็นการปลาระเบิดปิงปอง
พอระเบิดปิงปองข้างในมันบรรจุอุปกรณ์
บรรจุพวกเศษแก้วบรรจุพวกเศษเหล็กเข้าไปด้วย
จึงมีคนบาดเจ็บเนี่ยอย่างน้อยสี่คน

ส่วนพี่เต้นกับบอกกรลายจุดพี่สมบัติบุญงามอนง

บอก สิบห้า ปีรัฐประหารเนี่ยตั้งแต่ยุคไหนนะ
เอาภาพขึ้นมาดูหน่อยผมลืมหน้าท่านไปแล้ว
บิ๊กบังพลเอกสนทิบุญยรัฐกริน
ยุคนู้นปีสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า
รัฐประหารอดีตนายกทักษิณชินวัฒ
ซึ่งตอนนั้นท่านไม่ได้อยู่ประเทศไทย ท่านอยู่ต่างประเทศ ค่ะ
ทางคณะเนี่ยก็มีการยึดอำนาจเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่สิบเก้ากันยา อันนี้คณะคอมช.

คือคนละยุคกันก็เลยเปลี่ยนก็คนละชื่อกัน
คมชกับคสชนี่คมช.
นะครับสิบเก้ากันยาปีสี่เก้าจากนั้นมาก็คือปีห้าเจ็ด

จะเป็นปีไหนต่อเนื่องขนาดไหน
เว้นวักกันขนาดไหนประเทศถอยหลังลงไป
ตลอดเวลาสิบห้าปีผ่านมา
ประเทศก็ยังจมอยู่กับที่เดิมฮะ
เดี๋ยวฟังจากพี่เต้นนัทวุฒิสายเกลือ
เราได้พิสูจน์ให้เผด็จการได้แลเห็น ว่า

เราก็ยังไม่ยอมแพ้
และมีแต่พลังของประชาชน
ที่จะเพิ่มขึ้นโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน

ที่สำคัญคือปัญญาเราไม่ดับ
เราย่อมถอดบทเรียน

การกระทำดังกล่าวเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
ได้ส่งผลสืบเนื่องมาถึงทุกวันนี้
ใครที่เคยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยึดอำนาจเมื่อ สิบเก้า กันยา
ไม่ว่าจะเป็นมวลชนไม่ว่าจะเป็นแกนนำ
หรือแม้แต่ผู้ก่อการหรือผู้สนับสนุน
ผมคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะสามารถทำบทเรียน
และไม่ออกมาสนับสนุนแนวทางแบบนี้อีก
เหตุการณ์นี้มันทำให้เมื่อวานนี้ผมกลับไปดูข่าวเก่า
มีท่อนหนึ่งที่บิ๊กบังพูดไว้บอกว่า
นอกจากการรัฐประหารจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องความแตกแยก
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว
เราอาจจะต้องยอมเดินถอยหลังสักก้าวนึง
เพื่อที่เราจะได้เดินก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ทุกวันนี้เป็นไงไม่รู้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสิน
คือการเขียนร่างขึ้นมาเพื่อเป็นภาษาแถลงเนี่ยเขียนให้สวยขนาดไหนก็ได้
แต่ความเป็นจริงก็จะมีอีกหลายปัจจัย
ก็ยืนยันว่าผลิตการเขาก็ยังไม่ชนะประชาชนก็ยังไม่ยอมแพ้
จากนี้ไปเตรียมแน่แล้วล่ะเตรียมที่จะจัดการชุมนุมใหญ่
ว่าชุมนุมใหญ่แปลว่าอะไรไม่ใช่คาร์มอบแล้วนะ
ชุมนุมใหญ่คือปักหลักเพื่อไล่ลุงตู่ ยืดเยื้อเลยเหรอคะ
เยอะเลยแต่ยังไม่มีวาระปักทงอย่างชัดเจนว่าจะวันเวลาไหน
นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองแต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
คนนี้ไม่มาไม่ได้คนนี้คือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียวินาทีนั้นค่ะ
ที่โดนรัฐประหารโทนี่วูดซัมอดีตนายกทักษิณชินวัตรจัดหนัก
ฮะจัดหนักด้วยถ้อยความผ่านทวิตเตอร์ ทวิตเตอร์ส่วนตัว
ตัวฮะท่านบอกว่า สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยคือทำให้โอกาสของประเทศไทย
แล้วก็คนไทยในโลกใหม่สังคมใหม่สูญเสียหายไปเลยฮะ
สูญเสียคือประเทศถอยหลังลงไปด้วยระบบพระเด็จการ
เพราะอะไรผลิตการที่ทำให้โลกกระทัดของทุกคนมันแคบลง
เพราะประเด็จการคือชี้นิ้วสั่งไปนะฮะ
ห่วงแต่สถานภาพส่วนตัวซ่อนรูปอยู่ภายใต้คำว่ารักชาติ
รักสถาบันนี่จัดหนักมากนะเมื่อวานนี้ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเผด็จการก็ไม่สามารถจะทำให้ประเทศ

คือหายนะของประเทศไทย ใช่
คือการจัดหนักของโทนี่ วูดซัมอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับการประชุมเมื่อวาน
การชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะสิบเก้ากันยาค่ะคือแกนนำเนี่ยคุณณัฐวุฒิกับคุณสมบัติเนี่ย
เขาประกาศยุติไปตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาปรากฏว่าผู้ชุมนุมบางส่วนค่ะ
เคลื่อนตัวเองเนี่ยมาที่แยกดินแดงนะคะมาที่แยกดินแดงแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่แยกนางเลิ้ง
ความรุนแรงมันก็ไม่มีละนะคะสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะตอนที่พี่เต้นเนี่ยกับคุณสมบัติเนี่ย
คือเขานำม็อบเนี่ยไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ อ่าใช่ฮะ
นี่มาแล้วประทัดยักษ์พลุนะคะประทัดต่าง
บอกให้ยุติแต่ไม่ไม่ยุติเหรอ ใช่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นแบบนี้สักระยะใหญ่เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์
ก็ต้องยิงแก๊สน้ำตาโต้ตอบกลับนะคะ
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเขาตั้งใจจะเดินหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตอบโต้เป็นระยะค่ะยิงแก๊สน้ำตาใส่
ระหว่างนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะเกิดเหตุเพลิงไหม้ป้อมจราจรบริเวณแยกนางเลิ้ง
ซึ่งป้อมตรงนี้ก็เคยถูกเผามาก่อนแล้วเพิ่งจะซ่อมเสร็จ
แล้วเนี่ยค่ะถูกเผาอีกรอบหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ดำเนินไปเรื่อยจนกระทั่งสองทุ่มสิบนาที
ควบคุมฝุงชนตำรวจลงพื้นที่ ตั้งขบวนเลย
ตั้งขบวนพร้อมกับรถจีโน่คือพยายามปิดกั้นทาง
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนย้ายไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลได้
ถามว่าเหตุการณ์สงบไหมสงบแต่สงบไม่สะเด็ดน้ำ
เพราะสักประมาณสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีบริเวณแยกนางเลิ้งนี่แหละค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะขี่รถจอยอขี่รถจักรยานยนต์มาเลย
ถอดเสื้อมาด้วยบีบแตรเสียงดังนะคะทำให้ตำรวจวิ่งกรูเข้าไป
นี่จังหวะนี้คือชุลมุนวุ่นวายนะคะควบคุมชายคนดังกล่าวไว้
แล้วก็เอาตัวไปแนวหลังค่ะชายคนดังกล่าวเนี่ยคือควบ
คุมฝุงชนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามสอบถามเป็นใครมาจากไหนนะคะ
เขายอมรับว่าเขาเมาเขายอมรับว่าเขาเมา
แล้วเขาไม่รู้ว่าตรงนี้มีเหตุการณ์ประท้วงกันเกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วคอฝเขาเชื่อเปล่าเขาไม่เชื่อนะคะ
วบตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำต่อไป
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะมีผู้หญิงสองคนนะคะ
เดินทางมาหาสามีมาตามหาสามีแล้วก็ไปถามเนี่ยเนี่ย
ไปถามตำรวจควบคุมฝูงชนว่าเห็นชายถอดเสื้อขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่า
บอกว่าเป็นสามีของเธอ แล้วเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ย
ให้พบกับสามีของเธอนะคะให้เธอเนี่ยไปพบกับสามีของเธอแล้วก็บอกว่า
คือสามีเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับม็อบเลยสามีไม่เคยมาม็อบ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร้องขอกันอยู่สักพักใหญ่ไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอสามีค่ะ

คือเอาตัวไปที่โรงพักแล้วไปที่นางเลิ้งแล้วนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจบอกว่าคุณกลับบ้านไปก่อนเพราะว่านี่ใกล้เวลาเคอร์ฟิลล์แล้ว
เดี๋ยววันนี้แหละน่าจะต้องตามไปที่โรงพักนะคะไปคุยแล้วก็
อาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ
เพราะเธอยืนยันว่าสามีเธอไม่เกี่ยวกับการชุมนุมค่ะ